พร้อมค่ะพี่ โอเค

ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดี
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากเหตุเกิดเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งทุกท่านก็คงทราบดีแล้ว ว่าผมเองก็ไปมีเรื่องมีราวอีกนะครับ
แต่เราก็จะ ได้แถลง เล่าเรื่องความจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็เหตุผลว่าทำไมถึงต้องไป ทำร้ายเขาขนาดนั้น
อาจจะดูรู้สึก รุนแรงเกินไปไหมอะไรต่างนานานี่นะครับ
วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังทั้งหมด
นอกจากเรื่องของค่ำคืนนั้นแล้วผมส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กมากสำหรับผมนะครับ
แล้วผมก็จะเล่าเรื่องต่างอัปเดตเรื่องชีวิตเรื่องการงาน
เรื่อง ทำโน่นทำนี่ต่างๆ ขอให้ทุกคนได้เรียกว่าถามได้ทุกคำถามนะครับ เชิญเลยครับ
เขาก็เป็นคนที่เรียกว่าไปเกะกะระลาน

ของการก็เคยมาบ้านนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วก็ได้มีการโพสต์พาดพิงผมเยอะมาก
จริงแล้วผมตามหาตัวมานานแล้วเขาหนีผมมาเป็นปีพูดง่ายๆนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เคยไปแจ้งความดำเนินคดีเขา แล้วนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมเองจะเดี๋ยวพอเปิดงานมาเนี่ย
ผมจะไปตามเรื่องคดีของที่ผมเกี่ยวกับเขาด้วยนะครับ
ดังนั้นก็ วันนี้เนี่ยจะขอเล่าทั้งว่าทำไมเขาเขาเป็นใครผมถึงต้องไปทำขนาดนั้นนะครับ
เขาเป็นคนสนิทของการปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านที่ลูกผมอยู่
ดังนั้นผมไม่อยากให้คนนี้มาเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับลูกผม
สิ่งที่ทำให้ผมทำอย่างนั้นในในคืนนั้นเนี่ยเพราะว่า เขาไปตั้งเพจกลุ่มอะไร
เดี๋ยวผมจะต้องไปจัดการอันนี้คือประวัติของเขาที่อยู่ในมือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้
คนนี้เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเป็นโจรเลยก็ว่าได้นะครับ
เพราะว่ามีโดนจับติดคุกก็ไปแล้วนะครับ
ช่อโกงโน่นนี่ต่างๆนานาปลอมแปลงเอกสารเยอะแยะเต็มไปหมด
ดังนั้นเดี๋ยวถ้าถ้าใครต้องการเอกสารเหล่านี้เดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องผมเนี่ยนะครับ
จัดส่งให้ตอนที่ แถลงข่าวเสร็จแล้วนะครับ
เขาก็ไปทำเพจแอนตี้ผมต่างนานาคอมเมนต์ด่าผมนั่นโน่นนี่
ผมไปเจอ ผมก็เลยซัดเลยทันที อันนี้ก็ไม่มีการปฏิเสธนะครับ
ผมเตะแน่นอน อันนั้นเบาไปนิดนึงด้วยซ้ำไปนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าลูกไม่อยู่ก็คงจะหนักกว่านี้
เรื่องของ สิ่งที่เขาจะดำเนินการอะไรต่างๆนี่ก็คงจะเดี๋ยวก็ว่ากันไป
อันนี้คือบังเอิญเจอหรือว่าตั้งใจไปเจอพี่ อ๋อผม

เขาหลบผมมาตลอดทั้งทั้งเวลาที่ผ่านมานะครับ
คนเหล่านี้เนี่ยเวลาสร้างทำความผิดอะไรแล้วเนี่ยก็จะหนีไป นะครับ

ใช่ครับ อย่างตอนที่เข้าไปนะคะพี่เสกเรามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนหรือว่าได้ดื่มดื่มแอลกอฮอล์ไปบ้างไหมคะ ผมมีสติดีครับ ผมกำลังจะไปเล่นคอนเสิร์ต
ผมมีสติดี ผมอะ

เกิดขึ้นก่อนเล่นคอนเสิร์ต
โอ้ไม่มีครับไม่มีกับคนนี้นี่ไม่มีวิธีอื่นเลยครับผม
เจออีกก็จะโดนอีกหนักกว่านี้ด้วยนะครับ
อันนี้บอกตรงเพราะว่าอันนี้เป็นคนไม่ดีนะครับ

ถ้าถ้าคนดีคงไม่ไปสร้างเรื่องสร้างราว
มีคดีความเยอะแยะขนาดนี้
อันนี้ก็ต้องขอวอนทางตำรวจด้วยนะครับ

เรื่องก็หายไปนะครับ
แล้วเขาก็ไปลบเพจลบอะไรต่างนานา

ซึ่งผมเนี่ยตามล่าตัวอยู่
มีปัญหาสิก็ไปคือไปตัดต่อรูปภาพผมเหมือน

นี่แหละพวกนี้แหละเป็นคนไปตัดต่อรูปผม
แล้วก็
ไม่ไม่เรื่องนั้นเรื่องนั้นไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้อง
พวกนี้คือมันโดนผมอยู่แล้ว
เรื่องเรื่องกับลูกผมนี่ไม่เกี่ยวข้อง

ผมไม่อยากให้คนเหล่านี้มาเกี่ยวข้องกับลูกผม
ไม่ให้ไม่ให้มาอยู่ในบ้านเดียวกับลูกผมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้

ไม่ได้คุยแล้วก็ไม่ไม่อยากคุยด้วยนะฮะเพราะว่า
เอ่อผมว่าเดี๋ยวตำรวจเขาจัดการเอง
เคยไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรนะครับ

ไว้นี่ไปทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขา

ชื่นชมว่าน่าจะเตะหนักกว่านี้ นะครับ

ทั้งทั้งที่ตีนบวมอยู่เนี่ยฮะ ประทานโทษ ตอนคือผมจะ
บอกให้นะ ผมเนี่ยจำแทบจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะผม
เข้าไปหาลูกผมโอ้โหเจอพอดี
ก็เพราะลูกห้ามถึงโดนแค่นั้น นะครับนี่เห็น
เห็นแก่ลูกนะ ก็กรามหักแล้วมั้งได้ข่าว ผมว่าไม่
รุนแรงสำหรับคนอื่นผมไม่ได้ทำแบบนี้ สำหรับคนนี้ไม่ได้

เขารู้เขารู้ว่าเขารู้ว่าคนนี้เขาเขาไปด่าทอคนอื่น
ในเฟซอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไป
ทั่ว คือคือคนไม่ดีเขาเหมือนกับตำรวจไปยิงโจร
ผมคิดว่าตำรวจไปยิงโจรที่ไปฆ่าคนตายนี่ไม่
ไม่ได้ผิดนะ เอ่อ
ผมคิดว่าลูกผมเข้าใจได้อยู่ แล้วถ้าเป็นความรุนแรงก็ผม
ว่ากับคนนี้ไม่น่าไม่น่ารุนแรงมาก อันนี้ผมไม่ได้ผม
ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นผมผมดูแลลูกผมได้ผมมีวิธี
ที่ต้องที่แก้ไขแล้วก็ ดูแลเขาได้ ผมไม่ได้ไปสนใจ
ไปติดตามแล้วครับ ผมไม่ไม่สนใจแม้กระทั่งว่ามันไปอยู่
ที่ไหนยังไงผมไม่เคยไม่แล้วผมจะบอกไว้ด้วยว่า อย่า
มาทะลึ่งกับผมนะครับ อยู่ใครอยู่มันไปเพราะคนพวก
นี้เนี่ยมันมันมันไปเกะกะละลานกับคนที่เขาไปทำ
ไม่ได้ไง เจอคราวหน้าถ้าไม่มีลูกนี่จะหนัก
กว่านี้จะบอกให้เพราะฉะนั้นให้หยุดการกระทำทั้งหมด
แจ้งความอยู่แล้วผมผมมีแจ้งความกับเขาอยู่แล้วนี่
คุณดูดิเต็มไปหมด ผมว่าเขาแจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะ
แจ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ไปหาตำรวจ
เสียค่าปรับจะไปขึ้นโรงขึ้นศาลก็ไม่เป็นไรผมไป
บ่อยมาก ผมไม่ได้หวั่นเกรงอะไรอะ ไม่มีการหวั่นเกรง
ทั้งสิ้นเจอเมื่อไหร่ก็เสร็จผมเมื่อนั้นอะ
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มันทำผิดเนี่ยผมไม่ให้ทำ
ผิดแน่นอนทำผิดกับผมแล้วทำผิดคนอื่นด้วยผม
จะบอกให้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่ผ่านมาก็
โดนเตะบ่อยแล้วนี่แต่ไม่เข็ดสักที ผมไม่ผม
ไม่เห็นว่ามันจะรู้สึกมาโต้เถียงผมเลยแม้แต่นิด
เดี่ยว ร้องขอชีวิตด้วยซ้ำไปพี่เสกพี่เสกโอ้โห ใน
เพจนี่มาด่ากันเละเทะ นะ
มันไม่ใช่ผู้หญิงมันเป็นธอมมันคิดว่ามันเป็นผู้ชาย
ไงมันไปซ่าคนโน้นคนนี้ไงมันไม่เคยโดนไง
ถึงไม่เคยโดนขนาดนี้นะครับเพราะนั้นอย่าไป
คิดว่ามันเป็นผู้หญิงมันเป็นธอม มันคิดว่าตัวเป็น
ทอมเนี่ยมันคิดว่ามันเจ๋งอะ โอ้ยผมว่าเขาเข้าใจ

ไม่ถึงผมไม่ได้พยายามฆ่าเขาผมแค่ไปสั่ง
สอนให้เขารู้ว่าคนแบบอย่างนี้ไปทำคนอื่นไม่
ได้นะเดี๋ยวไปเจอคนอื่นของจริงอย่างเรา
นี่ของจริงแน่นอน พี่ไม่กลัวคนอื่นมองพี่มาเฟียหรอ โอ้
พี่ไม่ได้เป็นมาเฟียพี่เป็นนักรัก อะ ไม่ใช่คน
ไม่ดีก็อย่าไปสนใจมันดิคุณต้องคิดว่าไอ้คนไม่ดี

จัดการให้ไงแล้วผมเดี๋ยวผมไปจัดการเรื่องของผมเอง
มีคนหน้าที่การงานใหญ่เยอะแยะน่าสนใจ
หมายถึงหมายถึงเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องเด็กสำหรับผมมาก
มีคนไปลบกันอยู่ที่ ช่วยปกป้องประเทศชาติอยู่ภาคตรงภาคใต้อะไรอย่างนี้

ไอ้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเรื่องประเด็นใหญ่สำหรับชีวิตผมเลย
ที่มาวันนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ผมไปทำมันเนี่ย

แล้วก็ผมก็ได้ถือโอกาสโฆษณาโลโซดีผม

คือเราเลือกที่จะไม่คุยไม่เจรจาเลยใช่ไหม ไม่เจรจา
มันจะอยากจะคุยกับผมก็โทรมาหาไม่มีใครโทรมาหาผม
มันพวกนี้มันเอากฎหมายไปทำมันไม่ได้แล้วตำรวจเขาไม่มีเวลามาไปเช็คนั่งเฟซไล่เฟซแล้วก็ไปคดีพวกนี้มันคดีมันต้องจัดการเองอะมันให้มันรู้ว่าเฮ้ยนี่ไปทำอย่างเงี้ย ตำรวจเขามีตำรวจมีในประเทศไทยมีอยู่ สามสี่ แสนคนมั้งจะไปดูแลไอ้พวกนี้มันลูกกระจอก เขาไปจับคนขายยาไปจับคนฆ่าคนเยอะแยะเพราะนั้นไอ้พวกนี้มัน

เป็นเรื่องของทรัพย์สินสมบัติไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอาญาอะไร คือผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปไอ้นี่เลยนะผมไม่ได้ไปเขาเรียกว่า ไป ไปกล่าวหาพาดพิงอะไรเขาเลยมีแต่เข้ามา ลองไปเช็คดูสิมีลูกน้องมาเล่าให้ฟังผมก็สงสารมากเอ๊ะทำไมไม่ได้ไม่หยุดไม่จบสักทีซึ่งเรื่องเหล่านี้มันทำให้เราเราเนี่ยเราโตแล้วเราก็มีความรู้สึก
มันมาทำอะไรที่มันไม่รู้เรื่องมัน เกะกะละลานเลอะเทอะทะลึ่งตึงตังมากนักก็ต้องซัดมันซะหน่อย แล้วเรื่องที่เขาโพสต์มาว่าเรามีหนี้หกแสน หนี้ไหนนะ เขาหาว่าแบบเรา ติดใคร คนไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยที่การเขาโพสต์ในเฟซบุ๊ก ติดหนี้คนแล้วเขามาตามทวงถึงบ้าน ติดหนี้ใครนะ นี่ผมติดหนี้เขาเหรอ ติดหนี้คนอื่น ผม การน่ะเหรอไปติด
บ้าเลยผมไม่ได้เคยติดหนี้ใครผมเป็นคนมีสตังค์นะจะบอกให้ โอ้โหเงินหกแสนผมจะไปติดหนี้ใครดูดิเงินผมเยอะแยะ เออ เอางี้ผมจะบอกให้นะผมไม่เคยลำบากเรื่องเงินมาตลอดชีวิต แม้กระทั่งตอนผมจนก็ตาม ตอนผมเด็กเด็กบ้านนอกผมก็ไม่เคยลำบากเรื่องเงินผมรู้ว่าผมใช้เงินแล้วผมไม่ได้เป็นคนไม่มีเงิน ผมไปหาลูกผมผมก็
บินไปอยากไปโน่นไปนี่ พานางแบบไปเลี้ยงผมก็ไปเลี้ยงสบาย ถามไม่ดีได้มันรู้ดี ที่พี่เสกฟิลขาดเพราะว่าทอมคนนี้มันโพสต์ด่าแม่พี่ด้วย โอ้โหหนักมากเนี่ยคุณแม่อยู่ข้างหลังเนี่ย
นั่นแหละ แล้วคุณแม่พี่ได้มีการพูดจาอะไรพี่ว่าหลังจากกระทืบเรียบร้อยแล้ว อ๋อแม่เขาบอกว่าอย่าไปทำเขาเลยเพราะว่าเขาด่าเราก็นี่ถามแม่จริงๆแม่ก็บอกเขาบอกว่าอย่าไปไปทำอะไรเขาเลยเขาไม่ได้ด่าเขาด่าเราเราก็
ให้ดูนะ ผมไม่ได้เข้าไปไม่มีผมคนอย่างผมไม่มีไปส่องเฟซใครไม่มีไปอะไรหรอกแต่ลูก
เขาเรียกว่ารักษาเนื้อรักษาตัวหน่อย
ไปยุ่งอะไรก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาเยอะแยะ

มันมีกันถึงเล่นหนักกว่านี้ก็มี
พวกนั้นมันเล่นเด็กพวกที่นั่งเล่นกดโทรศัพท์
ด่าชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับผมจะ
ผมอยากให้ไม่ใช่แค่ไอ้แบบนี้
ผมก็เตะมันตรงเนี้ย จริงๆ โอ้ยสบายมากมาเอาได้เลย
หมายถึงเรื่องอะไรครับ อ๋อไม่ไม่ผมไม่ได้ผมเป็นผมไม่ใช่เป็นพวก
ใครที่จะมาด่าผมยังไงก็ได้ไม่ได้ ผมไม่ใช่เป็นคนเด็กๆที่จะ มาด่าแม่
ด่าพ่อล่อแม่กันเล่นๆไม่ได้นะครับ ผมว่าบางบางเรื่องเนี่ยมันไม่ต้องใช้ความรุนแรง
ตัดสินปัญหานะผมผมเป็นคนมีความคิดนะ เวลาผมทำธุรกิจเวลาผมคุย
ธุรกิจเยอะใหญ่โตผมก็ใช้ เวลาคุยกับคนมีความรู้
ก็ต้องคุยกับคนมีความรู้ เวลาถ้าคุยกับคนที่มันพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ต้องไปเตะมัน คิดง่ายๆแค่นี้เวลาตำรวจเขาไปไปจับ นักการเมือง
เขาก็เอารถไปจับแล้วก็เชิญมาตัวมาดีๆถ้าเขาไปจับโจรเขาก็ต้องยิง
ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาใครที่มันพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ต้องใช้ความรุนแรงกับมัน ให้มันรู้เรื่องกัน
ผมไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นตัวอย่างไม่ดีเยาวชนไอ้ตัวอย่างไม่ดี
ผมยืนยันได้ว่าผมทำถูกมาก
ถูกคือถูกตัวใจผมด้วยแล้วผมคิดว่ามันถูก
เตะคนนี้ถูกถ้าไปเตะคนอื่นคนดีๆผมไม่เตะอยู่แล้ว
ในชีวิตผมไม่เคยไปรังแกใครและไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านก่อนล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่งั้นผมไม่มีทางมานั่งเขาเรียกว่า คุยโวโอ้อวดอยู่อย่างนี้หรอก
ผมไม่เคยไปทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวช่องเขาก่อน แต่ถ้าใครมาสร้างความเดือดร้อนให้ผมก็
ผมไม่เห็นมีใครรอดสักคนนะครับ ดังนั้นก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ
เรื่องคนนี้ก็พอแถลงข่าวเรื่องไอ้นี่หน่อยดิเรื่องเครื่องดื่มหน่อยดิ ต่อจากนี้ไปคือไงจะไปแจ้งความตามเรื่องที่อะไรเฟซบุ๊กอย่างเงี้ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะไปจัดการเรื่องนี้ อ่าไปจัดการเรื่องเรื่องไงนะ อ๋อกระดาษนะอ้าวได้ มัน
ผมเห็นมันซ่าทั้งในเฟสเนี่ยเจอผมมันไม่เห็นมันมีอะไรเลย
อ๋อเสร็จแล้วก็น้องกวางเขาไลน์หาผมนะครับเรียบร้อยไม่มีปัญหา
เขาก็บอกว่า ผมโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ผมว่าเป็นลูกเสกโลโซก็ต้องรับอะไร มันๆได้หน่อยนี่ครับรูปมันอยู่เนี่ย
อ่านะ โอ้ยนี่ผม อ่าถ้าอยากดังเดี๋ยวจัดให้
อ่า พี่เสกครับ พี่เสกครับ อ่า กล้องกล้องนี้นะคะพี่หนึ่งสองขอบคุณค่ะ ถ้าอยากดังเดี๋ยวเฮียจัดให้ อ่าโอเคโอเคนะ
โอเคถามเรื่องอะไรที่มันสนุกสนุกไหม
โอ้โหไม่มีผมไม่เคยไม่จ่ายเงินเขาเลยนะ
ผมไปจ่ายค่าเทอมทุกเดือนนี่เพิ่งไปหาลูกมา
ไปดูแลลูกเขาเองเนี่ยไม่ให้ลูกมาอยู่บ้านก็
ลูกก็ไม่กล้ามาอยู่เราเองก็เดี๋ยวต้องไปฟ้องเรื่องนี้อีก
ต้องเอาลูกมาอยู่ที่บ้านนี้นะครับเสร็จแล้วก็
ผมไม่มีติดค้างอะไรจากเขาถ้าผมติดค้างอะไรก็เดี๋ยวส่งบินมา
นี่จริงแล้ววันนี้วันหยุดไม่งั้น พนักงานบัญชีผมเขาไม่อยู่
เจอสิ ลูกสบายดี ลูกก็สบายดีทุกอย่างก็ไปปาร์ตี้กัน
สนุกสนานดีเออคุยเรื่องแบบนี้ดีกว่าเรื่องนี้พอแค่นี้แหละ

ผมไม่รู้เรื่องผมไม่เคยไปอ่านของเขานะ ผมไม่เคยไปอ่าน
เดี๋ยวผมจะหาทนายมาแล้วก็จะไปจัดการเรื่องนี้
จะไปฟ้องหมินประมาทตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้ที่เปิดงานเนี่ยวันที่สิบแปดใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปจัดการให้ดูแลเพจนี้โดยเฉพาะใครมาโพสต์ถึงผมเนี่ย
ผมจะฟ้องทันที ฟ้องหมิ่นประมาททันที
แล้วก็ไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันเอาให้เรียบร้อย
โดนด่าทั้งคนใช้ทั้งลูกเลย
คนใช้คือคนใช้อีกคนหนึ่งที่อยู่บ้านผมแล้วตอนนี้ไปดูแลลูก
คือจริงไม่ต้องไปฟ้องศาลจริงผมก็เอามาได้แต่ว่าเป็นห่วงลูก
เขาก็จิตคือเขาต้อง เวลามาอยู่กับเราแล้วก็ต้องไปกลับไปเรียกว่าไปรับมือทางโน้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากจะเอาไอ้วิดีโอเอ่อเสียงที่ผมแอบอัดลูกผมตอนอยู่ในห้องที่กลับมาวันนั้นเขาร้องไห้นะ
เขาบอกเขาอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่อยากอยู่ที่นั่นอะไร

คือไม่ต้องไปฟ้องร้องผมไปเอามาก็เอามาได้เลย
เพียงแต่ว่าผมไม่อยากไปทำร้ายจิตใจเขาที่เวลาเขามาอยู่นี่เสร็จแล้วกลับไปกลับมา
แล้วก็เขาต้องไปโดนทางโน้นด่าอะไรต่างแม้กระทั่งถ่ายรูปกับผมยังไม่ให้ลูกถ่ายรูปกับผม
อะไรแบบนี้นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไม่บันเทิงมาก
แล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาเกิดเรื่องแบบนี้ทีไรเนี่ยมัน คนที่น่าเป็นห่วงคนที่ผมแคร์มากที่สุดคือลูกผมนะ
คนอื่นผมไม่ได้แคร์อะไรหรอกผมไม่สนใจอะไรเลยด้วยจะบอกให้นะครับ
ผมไม่เคยสนใจว่าเวลาทำเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมันจะรู้สึกผิดรู้สึกเสียหายเสียชื่อเสียง
ผมไม่เคยสนใจ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำไปผมตัดสินใจแล้วว่ามันถูกต้องนะครับ
ผลจะตามมาเดี๋ยวผมก็ไปจัดการของผมเอง

เขาต้องจบไง ผมเนี่ยจบไปนานแล้ว ผมไม่เคยไปทำอะไรเขาหรอก
นะครับเพราะฉะนั้นเขาเองต้องเป็นคนต้องจบอย่าไปโพสต์ด่าโพสต์อะไรของผมแล้วก็อะไรต่างนานาเนี่ย
สร้างให้มันเกิดรอยที่มันน่าเกลียดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
คุณต้องไปถามเขาดิถามผมไม่รู้เรื่องได้ไง
เขาชอบมากเขาผมคิดว่าเครื่องดื่มผมมันแรงมาก
มีบีกามหักด้วย วิตามินของผมที่มีบีกามหักด้วยครับจะบอกให้
กินแล้วเตะหนักมาก เอาเรื่องธุรกิจมั่งป่ะล่ะ
จริงแล้วผมเป็นคนน่าเชื่อถือนะครับแต่ผมเองเนี่ย แต่ผมเองเนี่ย
เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของทางที่มันต้องไปจัดการ
ดังนั้นเรื่องของการค้าขายของผมก็ยังมีอยู่
แล้วก็อยากให้คนที่มาทำการค้าขายของผมนั้นเชื่อมั่นนะครับ
ในตัวของผมแล้วก็สินค้าของผม ตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นเนี่ย
ก็เริ่มต้นไปเรื่อยๆแต่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรผมก็ต้องไปแก้ไข
ก็ต้องทำให้มันเสร็จไงเรื่องเหล่านั้นเราก็ทำไปพร้อมกัน
เพราะฉะนั้นผมเองก็ทำทั้งเรื่องของอาชีพการเป็นนักร้องนะครับ
แล้วก็เรื่องของอดีตเมียเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกเต้าก็เลี้ยงดูกันอยู่
นี่มาหาเรื่องผมแต่ต้องผมต้องไปส่งเลี้ยงอยู่ทุกเดือนเนี่ย

แล้วสิ่งที่ผมทำอยู่นี่ก็เพื่อลูกเต้าทั้งนั้นนะจะบอกให้นะครับ
แล้วก็เมียบ้างเป็นบางส่วนนะฮะ
ใครครับอ๋อต้องเลี้ยงเมียใหม่ครับเมียเก่าก็ส่งไปแค่นั้นนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำนั้นผมคิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เรื่องของธุรกิจของผมผมก็จะดำเนินต่อไปอย่างมีความมั่นใจมาก
และผมเชื่อว่าคนที่มาทำการค้ากับผมน่าจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดี
แล้วก็ผมขอ อยากจะแจ้งให้ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่า เรียกว่า แฟนคลับของผมก็ดี
ผมเชื่อว่าเขาเข้าใจว่าผมเป็นคนยังไง ผมเป็นคนจริงในทุกๆอย่างมาก
ผมไม่มีเรื่องอะไรที่ผมโกหกแล้วผมเชื่อว่าผมไม่เคยทำอะไรใน เรื่องของ เขาเรียกว่าเกินเลย
ถ้าผมไม่ทำก็ไม่รู้ใครจะทำแบบนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมทำไปให้ให้รู้ว่าผมมีสติดีนะครับ